การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกมนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารการความเคลื่อนไหวได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
เพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะยกทัพไปหลายสิบคนไปเกาะติดบรรยากาศการแข่งขันอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูกันว่าเบื้องหลังการทำงานของทีมข่าวเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมปกติแล้วเห็นแต่ข่าวอยากจะรู้ว่ากว่าจะออกมาเป็นข่าวนั้นเขาต้องทำอะไรค่ะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ห้องแรกครับ อ้าวสวัสดีครับเป็นไงครับ โอ้โหคุณบอลครับ
วันนี้ทำงาน ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ โอ้ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ไม่ครับ

วันนี้ไปบิ๊กซีมาครับผม

และกลับมารุ่นบอลไทยต่อแย่เลย

ว่าห้องหนึ่งถึงสามเนี่ย
เป็นห้องของตัดต่อทีมงานครับ

การตัดต่อเครียดแค่ไหนครับในการทำงาน

มาสุมหัวกันเพื่อผลิตงานออก

วันนี้หนึ่งวันในการทำงาน

เชียร์ไม่ได้ทำงาน

อยากคุณโบเล่าถึงกระบวนการทำงานหนึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ

อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอที่รอรอดูไทยรัฐทีวีบ้างครับว่า
การทำงานของทีมข่าวกีฬาทัศน์ทีวีเป็นอย่างไรบ้างนะ
เที่ยงธรรมครับก็เที่ยงธรรมครับ

เป็นบรรยากาศห้องตัดต่อของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวผมพาไปดูห้องช่างภาพอีกห้องนึงครับ อ้าวคุณโรจน์ครับ นี่ไง ตามหาอยู่ไงคนต้องเพจอยู่อะ เดิน

สี่ห้องอะ คุณโรจน์ครับทีมเปิดมาปุ๊บเจอขาขาขาคุณโรจน์นี่เป็นช่างภาพนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยครับ

เหนื่อยเมื่อวาน ทำไมครับเมื่อวานทำไม ประชุมประชุมนาน แล้วพรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้นี่เป็นโปรดิวเซอร์โต๊ะการเมืองเลยนะฮะ ประชุมนานประชุมนาน

ก็สนุกดีครับสนุกดีเป็นประสบการณ์ใหม่ คุณคุณริวคุยกับผมนี่เหมือน หน่อยๆนะ อ๋อไปไปไปซื้อผลไม้มากิน ผลไม้นะครับนี่

ห้องนี้นะครับ แวะนิดนึงครับห้องนี้สำคัญเลย นี่ฮะ หนึ่งศูนย์สองโทนี่จา เอ๊ะโทนี่จาไปไหน โทนี่ใส่ใส่ใส่ผ้ามาคุยหน่อยครับใส่ผ้ามาคุยหน่อย

ครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุยนิดนึงคุยนิดนึงครับวันนี้สบายหนึ่งทำงานนี่ไงเหนื่อยครับตั้งแต่เช้าเหมือนไปแต่หกโมงเช้าแล้วไปเก็บภาพแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยไล่ของนิดนึงสบายครับสบายดี
สบายดี ครับหุ่นดีนะหุ่นดีนะโอ้โหแมนเจ้าโอ้ยแมนเจ้าโอ้ยแมนเจ้าโอ้ย นี่ครับคุณโทนี่ของเราดูได้ครับ

มีโอ้โห
ห้องนี้มีอีกหนึ่งห้องครับท่านผู้ชมออฟของเราครับรู้เลยนะ หุ่นละคร หุ่นละครหุ่นละครเรือ
มือแล้วทำกีฬาแห่งชาติหรือเปล่าครับ
แต่หุ่นละครทำไมครับ เป็นเป็นที่มานะเป็นที่มานะเป็นที่มาของ

กับบัดดี้ คู่พ่อลูกครับบัดดี้

เราจะต้องอย่างนี้ ไม่สบายเฝ้าล่มเฝ้าล่ม เฝ้าล่มไปไปใครครับไปใครแล้วไม่เสียงอ่อยๆอะพี่ อะเปลี่ยน

ที่บรรยากาศของทีมข่าวไทยรัฐทีวี

สวัสดีนี่สวัสดีกล้อง สวัสดีนี่